ที่บางปูสมุทรปราการสถานการณ์น้ำเนี่ยคลี่คลายแล้ว

บรรยากาศเนี่ยยังค่อนข้าง มุมสูงหน่อย โอ้โฮ
อันนี้สุประโชคคุณพูดมาได้ยังไงเต็มปากเต็มคำว่าคลี่คลาย

วันก่อนมันขึ้นขอบกระจกด้านบนคนขับเลยฮะ

จุดไข่แดงน้ำแรงน้ำล้นนี่คือนิคมอุตสาหกรรมบางปู
สมุทรปราการระดับน้ำยังสูงอยู่
แต่บางโรงงานเขาก็ยังเปิดอยู่นะฮะ
รถยนต์มอเตอร์ไซค์พากันหนีไม่ได้ก็จมกันไปต่างนานา
กรมชลประธานเขาปฏิบัติงานเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ
ระบายน้ำลงคลองระบายน้ำลงทะเล
เจ้าหน้าที่บางภาคส่วนก็นำเรือเรือยนต์รถใหญ่รับส่งพนักงานฮะ

โรงงานด้านในยังปฏิบัติงานได้อยู่
เขาก็เลยเอารถใหญ่เอาเรือรับส่งคนงานยังคงทำงานอยู่
ท่านผอวรวิทย์บุญยเนธ
ผู้อำนวยการสำนักงานชลประธานที่ สิบเอ็ด กรมชลประทาน
ท่านบอกว่าต้องช่วยกันภาวนา
หากในหนึ่งสองวันนี้หนึ่งถึงสองวันนี้ฝนไม่ตกถล่มลงมา
รับรองว่าจากเมื่อวานนะอาการจะแห้งสนิท
ภายในสองวันข้างหน้าแน่นอน ฟังท่านผอวรวิทย์ อืม
กระบวนการสูบเนี่ยมันก็มีด้านเทคนิคในเรื่องของการสูบ
ไม่ใช่ว่าบอกว่าเอ๊ะเครื่องสูบน้ำมันสูบมาที่
บางทีมันเครื่องกำลังเครื่องได้แรงมากนะครับ
แต่น้ำมันดึงมาไม่ทัน นะฮะมันก็ทำให้ช้านิดหนึ่งนะครับ

วันนี้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเอาเข้าไปเสริม
เพื่อเร่งให้ให้น้ำมีความเร็วขึ้น

แต่เชื่อมั่นครับว่าภายในวันสองวันนี้
นะครับในพื้นที่ด้านนอกก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ
แต่ที่น่าห่วงคือหมู่บ้านเมืองเอก
เมืองเอกรังสิตเมืองเอกบางปูหกร้อยหลังคาเรือนดูนะฮะ
ยาวพลึดไปแบบนี้เลยและท่วมจมอย่างนี้สามวันแล้วนะ
หากนับวันนี้ก็ต้องนับว่า สี่ วันแล้ว
บางจุดเนี่ยระดับน้ำยังสูงเมตรเศษเลยครับ

อ้าวทำไมอะหมู่บ้านเมืองเอกเขาเป็นอีกโซนหนึ่ง
ที่รับน้ำมาจากนิคมอุตสาหกรรมบางปู

มันก็จะกลับไปอยู่ยังจุดวิกฤตจุดเดิม
มีรายงานจากเพจที่นี่สมุทรปราการ
เห็นภาพรถยนต์ถูกน้ำท่วมแบบมิดเลย
นะฮะเขตส่งออกซอยสิบเอ็ดข้างเดลต้าโรงสาม
ยังคงวิกฤตปริมาณน้ำยังคงสูงอยู่
แล้วไม่มีทีท่าว่าระดับน้ำจะลดลง
หากฝนลงมาซ้ำอีกรับรองว่าที่เห็นขอบหน้าต่าง
เปลี่ยนเลยมันจะไปบนหลังคา
ทันทีหากวันนี้มีฝนซ้ำลงมานะครับ

หลายคนพยายามจะอบพยพหนีน้ำ
รถออกไปได้แต่ทะเบียนมันยังหายอยู่ดังนั้น

เพจที่นี่สมุทรปราการครับ
ค่ะ ไปดูเรื่อง